คุณผู้ชมครับติดตามข่าวกันต่อหากย้อนกลับไปในคดีฆ่าหันศพแอ๋ม
หรือว่าหลายคนเรียกว่าคดีเปรี้ยว
ปรากฏว่าในช่วงที่เปรี้ยวและพักพวกหนีไปอยู่ที่ประเทศพม่า
ก็มีข่าวว่ามีชายชาวไทยคอยช่วยเหลือ
อำนวยความสะดวกคอยพาไปร้านคาราโอเกะ

ซึ่งนายก้าวธวัชชัยก็ถือว่าเป็นพ่อค้ายาตัวเอ๊
ทางการของพม่าเขาก็ต้องการตัวเหมือนกัน
รวมถึงทางการไทยต้องการตัวเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวในก้าวได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุก็คือขับรถชน
เกิดอุบัติเหตุที่เมืองเชียงตุงของพม่าค่ะ ครับ
โดยตำรวจสภแม่สายที่เชียงรายก็เปิดเผยข้อมูลค่ะ
ว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทางฝั่งพม่า

สามารถจับกลุ่มตัวนายธวัชชัยอ้อมชมพูหรือว่าก้าว

เขาเป็นคนที่เคยพา
เปรี้ยว เอิญแจ้
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าหันศพแอ๋ม
แล้วก็เอาไปฝังไว้ที่ป่าบ้านโนนสง่า

ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุขับรถชนกันอยู่ที่เมืองเชียงตุงประเทศเมียนมา
อยู่ห่างจากชายแดนอำเภอแม่สายประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ฝั่งพม่าก็ดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมือง
แล้วถ้าเกิดคดีสิ้นสุดก็จะส่งตัวกลับมาดำเนินคดีต่อที่ไทยนะคะ
เพราะว่าคดีในไทยเขาเป็นผู้ต้องหาหมายจับคดียาเสพติด
ระหว่างประกันตัวที่ชั้นศาลพื้นที่ปากคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานี

ค่ะ แล้วก็ปี หกสิบเนี่ยนายก้าวก็เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับ คดีเรื่องของเปรี้ยวเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ซึ่งก็พาผู้ต้องหาสามคนเปรี้ยวเอิญแจ้หลบหนีการจับกลุ่ม
แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ร้านโอโซนคาราโอเกะที่ท่าขี้เหล็ก
ถือว่าอยู่ในพื้นที่อิทธิพลของมูเซอร์ดำนะคะ
ก่อนที่จะถูกกดดันจนถูกจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ต้องรอคดีที่พม่าเขาตัดสินก่อนนะหลบหนีเข้าเมือง